มีชายหนุ่มคนนึงวัยสี่สิบเอ็ดปีอายุก็ไม่ได้น้อยแล้ว
แต่ยังเสพยาบ้าอยู่แล้วก็เสพยาบ้าอย่างหนักเลยนะคะ
เสพเช้าเที่ยงเย็นแถมไปขุดหลุมใต้ถุนบ้าน
ถามว่าขุดทำไมหลุมใหญ่เหมือนกันนะคะมีแรงขุด
เหมือนที่พี่อุ๋ยตั้งข้อสังเกตเมื่อเบรกที่แล้วมีแรงขุดหลุมนะ
บอกว่าขุดหลุมเอาไว้เวลาเสพยาจะได้นั่งในหลุมหลุมแบบนี้
มันมันเย็นดีเหรอคะหรือยังไงเวลามีเพื่อนมาเสพยาด้วย
จะได้ไปเสพกันในหลุม แม่ นี่มีนี่ใต้นี่ใต้ถุนบ้านเป็นที่บังแดดพอดี
โอ้โหดูสิหลุมกว้างสักสามเมตรลึกห้าสิบเซนค่ะพี่อุ๋ย
โอ้นี่ไม่ไม่เล็กนะนี่ขุดนี่ยากนะเนี่ย นายประทีปอายุสี่สิบเอ็ด
เสพยาอย่างหนักติดยาอย่างหนักเอาจอบขุดด้วยตัวเองนะคะ
ยังจะมีแรงขุดนะคะหลุมนี้ทำลักษณะคล้ายกับเนี่ย
มีบันไดอยู่นิดนึงด้วยเหมือนเอาไว้ให้นั่งอะค่ะ
น่าจะรองรับแก๊งเสพยาได้พอสมควร บ้านอยู่ในอำเภอถ้ำพนราจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
พ่อแม่บอกไม่ไหวแล้วพฤติกรรมของลูกชายคนนี้
แจ้งกู้ภัยเองเลยนะคะพ่อแม่เป็นคนแจ้งเอง
มาจับตัวลูกชายไปหน่อยเพราะทนเห็นลูกชายมั่วสุมเสพยาเสพติดทุกวันไม่ไหวแล้ว
หลังหนักเลยชอบลวนลามผู้หญิงด้วยค่ะ
กู้ภัยมาถึงนายประทีบกับเพื่อนอีกสองคนนั่งเสพยากันอยู่จริง
อยู่กันในห้องหลังบ้านนะคะกู้ภัยไปชาร์จตัวจับใส่กุญแจมือ
พ่อแม่ญาติยืนดูและอำนวยความสะดวกให้เจ้าหน้าที่นะ
บอกมาจับเลยมาจับเลยจับไปเลยนี่นะคะจุดที่เจอตัวนั่งเสพยากันอยู่
นำตัวขึ้นรถกระบะของกู้ภัยนำไปบำบัดรักษาอาการติดยาเสพติดค่ะ
นายประทีพยังเมาอยู่เลยนะคะเสพยาบ้าเขาบอกว่าเขาต้องเสพ
ไม่เสพไม่ได้ เขาเสพอย่างน้อยนะสามเม็ด สามเวลา
เช้าเที่ยงเย็นไม่ทำงานทำการอะไรทีนี้ก็เลยถามว่าไอ้หลุมที่ขุดเอาไว้เนี่ย
ใต้ถุนบ้านอะขุดเอาไว้ทำไม นายประทีพยอมรับว่าเอาไว้ต้อนรับแก๊งเสพยา
เพื่อความเป็นส่วนตัวขณะเสพยา คนที่บ้านเยอะมีเด็กเล็กอยู่ด้วย
ก็เลยขุดหลุมเอาไว้ใต้ถุนบ้านเอาไว้นั่งเสพยากันกับเพื่อนๆ มันไม่ใช่พิษแต่ว่ามันได้กล้อง
บ้าน อีอยู่หรือไว้ทำตีโน่น ทำตีโน่นตีนี้ ตรงนี้หนึ่งเดียว ไม่ต้องอยู่ในหนังคนนั้น เพื่อนมาไอ้คนนั้นถึงในบ้านนี่มากวนมาเด็กกับโอ้นี่มาคนนั้น ไอ้ทำตีโน่นตีหนังซึ่งวันนี้เล่นยาไปแต่เลย สามเม็ดนะ ซึ่งแต่ว่า ซ้ำทุกวันเลยผมเจ้าเจ้าว่าเจ้าเม็ดนึง วันเตียงเม็ดนึง ว่าเจ้าวันเย็นเม็ดนึง วันนี้สามเมตร ครับ แต่ว่าสามเมตร ครับเช้าถึงเย็น ครับ ครับผม ครับ
กลางคืนมีแถมไหมบอกไม่รู้แล้วแต่ว่าพักพวกจะมา ยาบ้า
กำลังดีค่ะแต่ความจริงมันคลั่งอะแหละ เนี่ยสภาพเป็นแบบเนี้ย

อันนี้แกเช้ากลางวันเย็นแกก็เลยโอ้โหเรี่ยวแรงเหลือเฟือ

มารยาทงามจังเลยอุตส่าห์ขุดหลุมเอาไว้ใต้ถุนบ้าน
จะได้ไม่รบกวนพ่อแม่และเด็กบนบ้านเวลาเสพยาอย่างนี้เหรอ?
เอาแรงไปทำไร่ทำสวนดีกว่าฮะช่วยทำมาหากินดีกว่า
หลุมที่เพิ่งขุดเนี่ยนะคะคือขุดตอนสายเมื่อวานนี้เองนะคะ
เขาเปิดยูทูปดูเป็นตัวอย่างค่ะ

กู้ภัยก็นำตัวนายประทีบและเพื่อน
ไปโรงพยาบาลทุ่งใหญ่บำบัดรักษาตามขั้นตอนนะคะ